พัทยาเนี่ยถือว่าเป็นหมุดหมายนะที่ต่างชาติเข้ามาเขาก็อยากมาเที่ยวใช่ไหม

เขาก็มาเที่ยวที่หาดจอมเทียนก็จะมาดูซิว่ากลางคืนเนี่ยเป็นยังไง

ทีนี้ตอนถ่ายคลิปเนี่ยไปเจอคนไทย
คุณผู้ชมด้านหลังนี่ค่ะ
เจอคนไทยต้อนรับคนไทยไม่ได้อันยองฮาเซโยแต่ต้อนรับแบบนี้ค่ะ
โอ้โหต่อยกันกลางไลฟ์เลยอ่ะ
ต่อยกันกลางไลฟ์เลยอะ ใช่ No video.

แล้วเลือดออกมาแบบนี้เลยนะคะ

ประจันหน้าแล้วก็ ชกเข้ามาเลยใช่
ผู้ชายคนนี้เนี่ยคือนายอึนซองลีนะคะ

กำลังถ่ายคลิปอยู่อยู่ตรงชายหาด

ห้ามถ่ายวีดีโอไม่
คนไทยเดินมาตะโกนใส่เขาแบบนี้

สองปั๊บแบบนี้เลือดเลยอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงเลียบชายหาดพัทยาใต้นะที่บังละมุงชนบุรีนะคะ
ก็เลยไปคุยกับทางคุณฟ้าถามว่าคุณฟ้าเป็นใครอะ
เขารู้จักกับคนไทยที่ไปต่อยยูทูบเบอร์เกาหลี
คุณฟ้าเล่าว่าว่าไงรู้ไหมบอกว่าสองคนนั้นน่ะจริงๆเขามีอาชีพคือปล่อยเสื่อให้เช่า
ริมชายหาดแล้วชายคนที่ก่อเหตุจริงเขาก็อารมณ์ฉุนเฉียวอยู่แล้ว
มักจะมีปัญหาทะเลาะชกต่อยกับเพื่อนที่ทำงานด้วยกันบ่อย
โอ๊ยแต่ว่าเรื่องน่ะมันไม่ถึงตำรวจหรอกนะน้องนักข่าว
ทำไมอะพี่ทำไมเพื่อนเขาโดนต่อยเขาไม่อยากให้เรื่องถึงตำรวจเหรอหรือยังไง
ก็แหมไม่อยากเสียเวลาทำมาหากินเดี๋ยวต้องไปขึ้นโรงพักเสียเวลา
ส่วนใหญ่ก็เลยเออไม่ไปยุ่งด้วยละกันไม่ไปสูงสิงด้วยละกัน
จนมารอบนี้กับนักท่องเที่ยวจมูกแตกเลือดอาบเลยค่ะ เขาเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวนิดนึงแต่
ว่าถ้าใครไม่มีใครไปยุ่งกับเขาเขาก็ไม่ยุ่ง มันก็ปกติของคนไทยของคนทะเลอยู่แล้วนะแสดงว่าก่อนที่จะมีเรื่องมันก็ต้องมีคำพูดกันนั่นแหละ ตามเพราะอยู่ๆคนเราจะไปชกหน้าหรือจะไปทะเลาะกันเลยโดยที่ไม่มีเหตุการณ์หรืออะไรมันก็เป็นไปไม่ได้อะ เอาฟังแม่ค้าพูดงั้นแปลว่าอะไรแปลว่ามันจะต้องมีเรื่องกันมาก่อน
นั่นน่ะสิ แต่ก็ติดใจตรงที่อะไรนะเป็นปกติของคนทะเลอยู่แล้วเนาะ
จริงเหรอพี่ เขาอารมณ์ฉุนเฉียวนิดนึง นิดนึงใช่ไหม อ๋อ
แต่คือก็ต้องบอกว่าเราไม่รู้ว่าเนื้อหาที่ยูทูบเบอร์เกาหลีเขาพูดเนี่ย
เขาพูดอะไรบ้าง แล้วแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเรื่องอะไรกันก่อน
ที่จะมีการไลฟ์หรือเปล่าไม่แน่ใจทีนี้นักข่าวก็เลยไปถาม
ตำรวจท่องเที่ยวเจ้าของคดีหน่อยละกันค่ะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณตีสองได้เมื่อวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมานั่นแหละ
พอได้รับแจ้งปั๊บก็ไปตรวจสอบเลยเจอยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีคนนี้
คิ้วกับจมูกแตกเลือดอาบก็เลยสอบถามไง
ฝั่งคนเจ็บเขาก็มีคลิปไลฟ์มาให้ดูนะคะไลฟ์ตามชายหาดพัทยา
แต่ว่าไปถ่ายภาพติดกลุ่มคนที่มาต่อยนั่งกินเหล้าอยู่
กลุ่มนั้นเขาไม่พอใจไงตะโกนมาตะโกนต่อว่า
แล้วฝ่ายหนุ่มเกาหลีก็ตะโกนแจกของลับด้วย
อ้าวมันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ตามคลิป
แล้วตำรวจก็คุมตัวผู้ก่อเหตุคือใครอะที่บอกว่าให้เช่าเสือ
คือนายอนุพงศ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คนที่ไปชกซัดหน้ายูทูบเบอร์เขา
คนนี้คนนี้เอามาสอบปากคำที่โรงพักนะคะ
แล้วนายอนุพงศ์เนี่ยเขาบอกว่าก็ผมไม่พอใจอะ

ผมก็โมโหสิจัดเลยประเคนหมัดเข้าไปที่หน้าเลย
ตำรวจก็ให้ทั้งสองฝ่ายปรับความเข้าใจกันนะ

คลิปที่ถ่ายติดไปเห็นตอนที่กลุ่มนายอนุพงศ์นั่งกินเหล้าอยู่เนี่ย
ส่วนฝั่งนายอนุพงศ์เองเนี่ย

มือไหว้ขอโทษแล้วก็โดนเปรียบเทียบปรับคนละพัน
แล้วก็ฐานความผิดที่เขาโดนก็คือสมัครใจทะเลาะวิวาสในที่สาธารณะค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดเสียงอื้ออึงก่อความเดือดร้อนรำคาญ
หลังจากนั้นแยกย้ายกันไป
อันนี้รอยแผลนะตรงคิ้วกับตรงจมูกของยูทูบเบอร์เกาหลีนะคะ
ที่ไปชกหน้ายูทูบเบอร์เขาเนี่ยอันนี้ผิดแน่ล่ะ
แต่คุณผู้ชมลองดูให้ดูคลิปอีกสักทีหนึ่งนะ
ลองพิจารณาดูว่าสิ่งที่ยูทูบเบอร์เกาหลีเขาทำเนี่ย
มันก็เป็นการยั่วยุหรือเปล่า
ที่อนุพงศ์บอกว่ามีการแจกของลับให้ด้วย
แจกกล้วยให้ด้วยใช่ ไหม เออ
แล้วก็นี่คือฝั่งนี้เขาก็บอกไงว่าแบบ
แล้วมันจะยังไงแล้วคุณจะเอาผมไปเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียของคุณ
เพราะว่าเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยพอโดนถ่ายปุ๊บฝั่งคุณอนุพงศ
เขาก็ชี้นะไม่ให้ถ่ายไม่ถ่ายแต่สุดท้ายก็มาประจันหน้า